ว่าแล้วค่ะเมื่อวานนี้วันพระใหญ่วันมาคบูชาใช่ไหมคะ
เราก็ตามติดนะคะตลกชื่อดังคนนี้เลยค่ะ

แต่ไม่ต้องไปที่ไหนไกลไปที่บ้านสวดมนต์กันที่บ้านเนี่ยแหละค่ะ
แล้วตามติดพี่บอลคราวนี้คุณผู้ชมได้ไปเปิดกรุพระที่บ้านของพี่บอลด้วย ไม่ค่อยเห็นเท่า
มากนะคะโชว์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของขลังที่บูชามาเพียบเปิดห้องพระแบบนี้เลยค่ะวันพระใหญ่ทั้งทีนะคะถือโอกาสที่หยุดรับงาน
จัดเตรียมเครื่องเส้นไหว้ค่ะ เพื่อสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือบูชาอยู่บ้านค่ะ ชนิดที่เรียกว่าพี่บอลเนี่ยเขาจัดเต็มเซตใหญ่ค่ะ
เพราะนอกจากจะเป็นสายบุญแล้วนะคะต้องยอมรับว่าพี่บอลเชิญยิ้มของเรานี่คือสายมูที่แท้จริงเลยค่ะ

ไหว้สารหน้าบ้านเสร็จปุ๊บนะคะก็พาไปถึงห้องพระเลยค่ะ
ปกติเราจะเห็นพี่บอลอยู่แต่บนเวทีสร้างสีสันสร้างความสุขให้แฟน
แต่เมื่อวานนี้ค่ะพี่บอลมาในมาตรใหม่ใส่เสื้อขาว
นำแฟนคลับนี่แหละค่ะสวดมนต์ผ่านทางเฟซบุ๊คส่วนตัว
คู่กับพี่เน่งคนข้างเนี่ยแหละคนสนิท
ก็คือชวนแฟนเขาดูเฟซบุ๊กไลฟ์ไปเลยแบบนี้ค่ะ
นอกจากแฟนจะได้ร่วมอนุโมทนาบุญสาธุกับพี่บอลแล้วนะคะ
ยังได้เห็นของดีของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่บอลนับถือศรัทธาแบบเต็ม

คือพี่บอลเนี่ยพูดเองเลยนะคะว่ามีบูชาเยอะมาก
เรียกว่าเป็นคลังของขลังก็ว่าได้
พลังของขลังแสดงว่าเป็นกลุยิ่งกว่ากลัว

ยบแน่นตามภาพที่เห็นเลยคุณผู้ชม

ห้องพระในบ้านตั้งบูชาอะไรกันบ้าง
ของดีของของขลังพี่บอลเยอะขนาดไหน
แล้วอยากให้ดูช่วงท้ายมีของที่ปังมากแบบเหลือเชื่อเลย

อันนี้พ่อพลนะครับ เมียกงเฮ่งเจียนะครับ
มีปู่ชูชกท้าวเวสสุวรรณนะครับ

เพิ่งได้มาด้วยนะครับ แล้วได้มาใหม่
มีพระพิราบ อันนี้เสือ
นี่พระพิฆเนศก็มีหลายปางนะครับ

ให้ทุกท่านมีความสุขในวันพระ
นี่พี่เหน่งตำหมากถวายปู่นี่เห็นไหมนี่นี่นี่
โอ้โห เหล็กไหลคุณผู้ชม โอ้โห
นี่สัมภาษณ์พี่บอลมาตั้งนานเพิ่งรู้นะว่าพี่บอลมีเหล็กไหลด้วย
ความขลังเหล็กไหลก็คือแบบว่าแทงฟันไม่เข้า
แล้วก็ทำอะไรคือข่าวเยอะมากนะพี่บอลแต่ดราม่าแกเอาแกไม่อยู่นะ

แล้วก็ภรรยาพี่บอลเจอมาแล้ว